คุณผู้ชมคะมีคลิปคลิปหนึ่งถูกแชร์เอาไว้ในโลกออนไลน์
แล้วคนก็วิจารณ์กันหนักมากนะคะมีผู้ชายคนนึงถอดเสื้อ
แล้วเหมือนกับว่านั่งดูคลิปโป๊ผ่านทางคอมพิวเตอร์ในที่ทำงาน
แล้วเขาก็มีการตรวจสอบกันว่าผู้ชายคนนี้
เป็นถึงรองประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรัง
เหมือนกับไม่รู้ตัวว่าเขามีกล้องวงจรปิดอยู่ด้านหลัง
แล้วก็นั่งถอดเสื้อดูคลิปแบบนี้ค่ะ

ทำให้ถูกวิจารณ์หนักเลยนะคะว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังได้เรียกประชุม

จากรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่อยู่ในคลิป

เขาชี้แจงมาว่าที่เขาดูคลิปแบบนี้
เป็นการศึกษาข้อมูลตรวจสอบเว็บไซต์
ที่มีการเผยแพร่คลิปรวมถึงเนื้อหา
ที่เป็นการล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาว

แต่ว่าคณะกรรมการเขาไม่ปักใจเชื่อนะคะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ชัดนะคะ
ก็เลยไปยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง

เพื่อให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพราะนี่คือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ต่อภาพลักษณ์ขององค์กรและชาวมุสลิมด้วย ด้านเจ้าหน้าที่ที่ดูแลคอมพิวเตอร์และเครื่องใช้ในสำนักงาน ก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราแบบนี้นะคะว่า จากการตรวจสอบประวัติการใช้งานของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ค่ะ
จนทำให้ไวรัสติดเครื่องคอมพิวเตอร์
ก่อนหน้านี้เคยแจ้งให้กับคณะกรรมการรับทราบแล้ว
เพราะว่านี่คือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับสถานที่
แต่ไม่ได้มีการตักเตือนอะไรไม่ได้มีการแก้ไขอะไร
เจ้าหน้าที่หลายคนก็เห็นพฤติกรรมในลักษณะนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งมากค่ะ
ผมจะแจ้งไปที่รองรักษาการเขาบอกให้ลบประวัติ

ให้ลบผมก็ลบออกไปแล้วก็ คือคนที่เข้ามาดูเขาก็คือคือมี
อย่างนี้เรื่อยๆผมก็ก็ปล่อยเลยทำเลยครับทีนี้ก็พยายาม
ที่แบบจะบอกกรรมการคนอื่นก็เรื่อง
ก็เงียบไป เป็นอยู่อย่างนี้นานไหมคะ ตั้งแต่ผมเริ่มเข้า
มาครับ ในคอมพิวเตอร์ตรงนี้มันจะมี วิดีโอที่ดาวน์โหลดมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือมีอยู่ก่อนแล้ว เนี่ยพวกนี้มีอยู่แล้วครับ มีในคอมอยู่แล้วแล้วก็

ก็มีครับอันนี้ผมเคยเจอนะ

คนที่ถูกกล่าวหาคนนี้เขาให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราว่า
เขามีหน้าที่รับผิดชอบฝ่ายนิติกรแล้วก็ทำงานด้านสื่อสารมวลชน
เขาได้รับแจ้งว่ามีคลิปส่งผลกระทบต่อศาสนาถูกปล่อยในอินเทอร์เน็ต

เขาก็ยังยืนยันว่าที่เขาดูเขาหาข้อมูลเขาตรวจสอบ
เพื่อจะนำข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเหล่านี้ไปหารือกับผู้ใหญ่เพื่อหาทางแก้ไข
ซึ่งคลิปทั้งหมดก็เก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของสำนักงานอยู่แล้วค่ะ

คาดว่าน่าจะมีส่วนเชื่อมโยงกับการสัญหาประธานคณะกรรมการคนใหม่แทนคนเดิมที่หมดวาระไปก่อนหน้านี้
เป็นเรื่องของความขัดแย้งภายในองค์กรลักษณะแบบนี้นะคะอืม

ใช่ค่ะแล้วโอ้กล้องวงจรปิดอยู่ข้างหลังคือเห็นชัดเลยว่าคุณดูอะไร